เขาบอกว่ามะปรางเนี่ยนะฮะไม่ใช่มะปรางธรรมดา
แต่ต้นมะปรางนี้เป็นต้นมะปรางร้อยปีเลยนะครับ

ร้อยปีเลยเหรอ โอ้โหแล้วดูสิครับ เก่าแก่ ต้นใหญ่มาก
จริงเอาแล้วดูลูกมันออกมาเยอะขนาดนี้
ขึ้นไปเก็บคนเดียวไม่ได้นะต้องปีนไปสักสิบคน
ปีนยังไงก่อนใหญ่ขนาดนี้
ใช่ไหมแล้วจะเก็บยังไงอะ

สอยยังไงสอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอยจังสี่เหรอ อ่า จังสันละ จังสี่
สั้นไปว่าสั้นไปที่นี่ดีกว่า
ที่บ้านเนินโพตำบลคลองน้ำเค็มอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
เขาบอกว่ามะปรางเนี่ยนะฮะเป็นผลไม้โบราณจริงลำต้นมันใหญ่ใหญ่

ไปเจอกับเจ้าของคุณเกษรโพธิพักษ์เล่าให้ทีมงานของเราฟังว่า
มะปรางต้นนี้ตั้งแต่สมัยอาเตี๋ยแล้ว
ตอนเตี๋ยยังมีชีวิตอยู่เตี๋ยก็บอกว่าเนี่ยเตี๋ยเห็นมาตั้งแต่ตอนเตี๋ยยังเด็กอะ
คุณคิดดูแล้วกันตั้งแต่คนยุคก่อนสมัยก่อนเขาเห็นมาว่ามันก็ใหญ่อย่างนี้แล้ว
พอมาถึงปัจจุบันมันก็ยังใหญ่โตเด่นตรงาน
แล้วที่สำคัญยังออกผลออกมาเยอะอย่างนี้อยู่

เมื่อสอยสอยสอยสอยมันลงมาแบบนี้เขาบอกว่าเฮ้ยรสชาติของมันหวานนะ
หวานแบบหวานเจี๊ยบเลยอะ มะปรางเนี่ยจะหวานแบบหวานเลย เขาบอกว่ามันหวานแบบเอาพูดตรงๆไม่ได้ว่าไม่ต้องไปกินอะไรยังไงนะ
แต่เขาบอกว่าต้นนี้มันหวานแบบบาดคอเลยอะ
คือถ้าเป็นมะปลางมันจะหวานเลยถ้าเป็นมะยงชิดมันจะอมเปรี้ยวอมเปรี้ยว หน่อย
แต่เขาบอกว่ามันก็มีความเปรี้ยวปะปนอยู่บ้างนะ
ถ้าเกิดว่ามันยังไม่สุกดีจริงนะสำหรับมะปางต้นนี้นะ
แต่ถ้ามันสุกพอดีพอดีออกมาแล้วเนี่ยมันจะหวานแบบหวานเจี๊ยบเลยล่ะครับ
เขาบอกว่าในสมัยที่ยังไม่มีการปลูกมะยงชิดน้ำมะปางร้อยปีต้นนี้
สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเธออย่างมากเลยทีเดียว
ก็ไม่มากได้ไงอะต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วที่สำคัญ
โหดูดิดกมากเลยเนอะถึงเวลาออกผลมาโอ้โหเหลืองเต็มเลยอะ
ลูกมันเยอะกว่าใบอีกมั้ง โอ้เยอะมาก มันเยอะจริงๆอะ มองไปทางไหนก็เห็น คุณเกษรยังบอก
ได้ว่าความดกของมะปราง ต้นนี้กา รัน ตีเลยนะหากปีนขึ้นไปเก็บอย่างน้อยต้องมีสักสิบคนถึง ใหญ่ มากอะ
จะเอาหมดอะถึงจะเอาลงมาหมดอะโอ้โห
จุบันนะฮะมะปรางหวานแม้ว่าจะถูกแทนที่ด้วยมะยงชิดซะเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนก็นิยมมะยงชิดมาก
แต่ว่าบางคนที่ชอบมะปรางหวานกันอยู่ก็ยังพยายามหาซื้อ
แล้วเอาจริงมันกลายเป็นว่ากลายเป็นสินค้าแรไอเทม
เอ้าทำเล่นเดี๋ยวนี้มะปรางหายากนะครับ
ไม่ใช่หาง่ายนะครับแล้วคุณบางทีคุณแยกไม่ออกนะ

มันต่างกันที่หนึ่งขนาดด้วยเนาะ
ความแบบยาวรีของเขา
นี่สำหรับมะปรางที่เห็นอยู่เนี่ยเขาบอกว่า
ยังขายอยู่นะกิโลกรัมละสามสิบบาทผมว่าไม่แพงนะ
แล้วถามหน่อยสิผมว่ามันต้องมีความต่างกันนะ
ต่างที่รสชาติ นี่นี่แล้วก็ความลูกใหญ่ไง มะปราง

มะยงชิดจะลูกใหญ่มะปางจะลูกเล็ก

แล้วก็ลักษณะของขนด้วยนะคะ
ลองสั่งมาทานดูทั้งไม้ปรางและมะยงชิดนะคุณชนะ
ทำเป็นไม่รู้จักมะปงมะปางอะไรอะ